เราจะไปตามล่าหาผู้โชคดีกันวันนี้
ติดตามเลยที่สตูดิโอแจกโช ค ไ ป

พลิกชีวิตถึง สี่ คน เราอยากเห็นพี่น้องชาวไทยยิ้มได้ และมีแรงใจสู้ต่อไป
บาวแดงเลยแจกต่ออีกร้อยคัน

รอบนี้อย่าพลาดส่งฝาเลย

หลัดๆโถ่เอ้ยไม่น่าเลย ไปแล้วเหรอคะ เออใครปล่อยคุณชนะมาวันนี้ โถ่เอ้ยนรกเปิดคุณก็ขึ้นมาซะแล้ว
ขนาดยังไม่ได้ทำหน้าอะไรมากมายนะหน้าก็เหมือนผี
แล้วนะ อ่าก็มันเป็นวันฮาโล เออผีบ้าเหรอคะ

การวันปล่อยผี ปล่อยผีทั้งที ค่ะ
ต้องไปปาร์ตี้แต่งเป็นผีอะไรดี ผีอะไรดีผีอะไรดี ที่สามี

มีไอเดียไหม เป็นผีเลย

ดิฉันเป็นผีผีรักทุกนาเธอ
เผลอรักทุกนาที
ก็เล่นทุกปีมันยังไม่เบื่ออีกเหรอไอ้มุกเนี่ยเอาจริง

ว่าแต่คุณน่ะ คุณจะปล่อยผีอะไรหรือจะแต่งเป็นผีอะไรดีคะ

จริงนะให้ผมเป็นนะผมบอกอย่างนี้ดีกว่า
ถึงผมเนี่ยจะไม่ใช่แม่นาคแต่ผมก็รักน้องมากเลยนะจ๊ะ
อันนี้น่ากลัวกว่าผีหลอก

เหมือนกันที่จะต้องเป็นเป็นผีหื่นอะไรอย่างนี้นะ
แต่มันมีผีหนึ่งที่ไม่เคยมีอยู่จริงเลย
ผีไม่ได้สักทอมผอมไม่ได้สักที

จริงก็ทำมาทุกปีไม่รู้จักเบื่อนะเอาจริง

เดี๋ยวเริ่มใหม่พรุ่งนี้เริ่มใหม่ตลอดเลย พรุ่งนี้เริ่มใหม่
เอาจริงถามจริงกลัวผีกันไหมกลัวขนาดไหน อุ้ย
ก็กลัวคุณก็กลัวหายอยู่อะ อืม

ก็กลัวนะเอาจริงแต่ใจผมก็สู้อะอยากจะเจอ

คือถ้าอยากจะเห็นผีให้ไปบ้านร้าง
แต่ถ้าอยากก้าวข้ามความอ้างวาง

บ้านพี่น่ากลัวกว่าบ้านผีอีกค่ะ

ปิดอปิดอปิดอปิดอปิด น้ำมนต์คุณน้อยจังไปทำใหม่ก่อนนะ

บาวแดงเขาจับจริงแจกจริงส่งจริงได้จริงกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง อยากให้ส่งกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็รีบๆส่งกันเข้ามาด้วย

อาจจะพลิกชีวิตให้คุณได้เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์
หรือจะได้เป็นเศรษฐีทองล้านก็ได้
ต้องชื่นชมเขาจริงว่าเครื่องดื่มคาราบาลแดงเขายืนราคาที่สิบบาทมาเนิ่นนานแล้ว
เป็นการช่วยพี่น้องประชาชนประหยัดค่าใช้จ่าย
แล้วที่สำคัญกิจกรรมดีแบบนี้ก็เหมือนเป็นการคืนกำไรกับพี่น้องประชาชน
แล้ววันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
อย่ารอช้าไปติดตามได้ดีกว่าครับ
เลยกระจายความโชคดีกันไป ผู้โชคดีจะมาจากจังหวัดอะไร ได้แล้ว ยินดีด้วยค่ะ และผู้โชคด
คุณมงคลชัยเลิศ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

อยากเป็นผู้โชคดีนะร่วมสนุกกันได้นะ
แล้วก็มาลุ้นมอเตอร์ไซค์กันจนถึงสิ้นปีเลย